ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ขนาดอยู่ในวัด วิญญาณของคุณหมีก็ยังเฮี้ยนไม่เลิกเหรอ?

ใช่ค่ะ คือเฮี้ยนเซ็ตจนเพื่อนๆทุกคนเนี่ย

ของผมนี่จะเจออีกครั้งหนึ่งก็คือ

แล้วมีอะไรผมจะโทรหาคนสนิทของผมอย่างเงี้ย
พี่หมีพี่นู่นพี่นี่ก็มานั่งทานกันที่บ้าน

จน อีกวันหนึ่งก็มาเจอพี่คนที่ขอตัวกลับก่อน

เมื่อคืนเลิกกี่โมง
ผมบอกก็พี่กลับไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงพวกผมก็เก็บแล้วอ้าวแล้วเพื่อนที่มาด้วยไม่ได้นั่งต่อ นะใครมาพี่พี่พี่พี่เจอใครอะ ก็ผู้ชายคนนั้นไงที่

นี่ก็ทักเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมคุยกับพี่
พี่ก็ไม่สนใจพี่ก็เลยขับรถกลับ

เขาไม่คุยกับพี่หรอกพี่เขาตายไปแล้วเพิ่งเผาไป
แม่ทำไมไปแต่บ้านจักรบุ๋ม

มาเป็นแบบมันเงาเงาบางทีเดินอยู่นะอยู่ในอยู่ข้างนอก
เห็นเดินแวบๆเขาจะชอบเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปนู่นเขาจะเดินคนเดินดุ่มๆไป อื
แต่ในช่วงที่เขาเสียชีวิตนะฮะแล้วตั้งศพอยู่ที่วัด
เนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่ถึงต้องเอ่ยปากเลยบอกว่า

ทำไมวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ในวัดไฟดับตั้งสามหนใน

เสียงหม้อไฟดีดตึ๊บ ดับปุ๊บเลย พวก ดับปึ๊บ เห็นบอกเฮกันใหญ่เลย
ไปดูหม้อไฟดูอะไรเขาบอกมันก็ไม่ได้เป็นอะไร
สักพักติดมา อ้าวไม่นานเอาอีกแล้ว เฮกันอีกแล้วอ่า แปะดับ เฮ
ทำอย่างนี้ถึงสามครั้ง
พอครั้งที่สองแม่บอกว่าไม่ได้แล้ว

แล้วทุกอย่างก็ปกติ ไม่ไม่ดับเลย

อย่างน้องดานี่เห็นบอกว่า
ทุกวันนี้เนี่ยจะไปไหนมาไหนอะไรยังไง

บอกตั้งแต่ งานศพเสร็จก็เรียกตลอด
เวลาออกไปทำงานดึกก็จะเรียกเขาไปด้วยตลอด

น้องดาเนี่ยเคยชวนพี่ชายมากินหมูกระทะ
อันนั้น เมื่อไม่นานนี้ค่ะ

คือวันนั้นเหมือนกับว่าไฟที่บ้านไม่
พอเพราะว่ารู้สึกจะสองสองกระทะหรือสามกระทะ

พี่หมีชอบนะเรียกเขากินหรือเปล่า

ทีนี้ก็เลยเรียกกัน
ปาร์ตี้หมูกระทะคุณครูเกิดขึ้นที่บ้าน

คุณเรียกพี่ชายมาอะไรเกิดขึ้น

แล้วเขาจะเห็นผีตลอด

เพราะวันนั้นพูดกลัวกันแน่นอน

เขาเห็นขาแค่ท่อนล่างน่ะ

เกงร่วมเดินจากบันไดลงมา

ตั้งแต่วันแรกที่ถ่ายรูป

ก็จะเห็นแต่ขาเพื่อนคุณก็เห็นแต่ขา ใช่
แต่มีสิ่งหนึ่งเราเคยถามตัวเองไหมครับ

เวลาเราทำบุญไปผู้ตายได้รับ
คือการทำบุญครบห้าสิบวัน
ของคุณหมีเนี่ยทำไมคุณถึงเชื่อว่า
บุญที่คุณทำไปแล้วเขาได้รับล่ะ
เพราะว่าเขาเอากลับมาเก็บที่บ้าน

ก่อนวันที่ฝันเนี่ยคืนนั้นไปทำงาน

เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทำบุญห้าสิบวัน

ชอบกินตั้งแต่บ่ายโมงเที่ยง

จนเขามากอดดาหอมดาบอกดูแม่นะ

พอพูดคำนี้ดารู้เลยว่าต้องเป็นเขา
แล้วเพื่อนบอกว่าเวลาดาขึ้นร้องเพลงทำงาน
เขาจะยิ่งร้องไห้หนักมาก
คือแบบมากเพราะลูกค้าคนนี้เขาจะ คือปกติคุณเป็น
เขาจะสนุกใช่ ปกติคุณเป็นนักร้องอยู่ที่คาเฟ่
เวลาเขามาเขาจะสนุกสนานไม่มีร้องไห้

คุณเชื่อว่าพี่ชายคุณมาเข้า ลูกค้า คุณคน เพราะ ว่า
ใช่เพราะว่ามีเพื่อนดาคนหนึ่งจะมานั่งตรงนี้

เขาพูดเลยว่าพี่หมีนั่งใช่ ลูกค้า

ใช่เพราะว่าเขาเคยเขาเคยกับพี่หมี

แล้วก็วันงานเขาบอกว่าเขาจะมาแต่ไม่ได้มา อืม
คุณได้ถามลูกค้าคุณคนนั้นบ้างไหม
ว่าทำไมถึงบอกว่าพี่หมีนั่งอยู่ตรงนั้น

ไม่รู้เขาจะแบบเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หยุดเป็นเขา

เขาเมาหรือเปล่า ยังไม่ดื่มเขาเป็นคนดื่มเก่งมากเขา
จะดูมี คนดู อืม ใช่ค่ะ อ่า อันนั้นคืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คุณเชื่อว่าคุณหมีดูแลคุณอยู่ แต่เมื่อกี้ที่คุณเล่าค้างเอาไว้ที่ มาดามถาม
ว่าคุณมั่นใจว่าการทำบุญครบห้าสิบวันเนี่ย พี่ชายของคุณได้รับผลบุญ

ขับมอไซคันที่ไม่สามารถขับได้แล้วมา

ทำบุญไปให้ยกลงจากรถแม่ก็มารับลงไป

แต่ยังคิดว่ารถขับไม่ได้แล้วขับมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ในฝัน ใช่ค่ะ ผมถามหน่อยคุณคุณคุณคิดกันบ้างไหมครับว่า
ทำไมคุณหมีก็ถึงถึงจะต้องมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆพวกคุณ
มาหามาเป็นเพราะอะไรอะคุณจักรบุ๋มคิดว่าเพราะอะไร?
คือประเด็นน่ะที่พี่หมีมาเขาไม่ได้มาทำให้เรากลัวนะ
คือจิตเขายังผูกพันกับพวกเรามากกว่าเพราะ ตั้งแต่เริ่มคือเขาเสียชีวิต
โดยที่เขาไม่ได้ทันตั้งตัวไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวไม่ได้ คุยกับใครอืม
มันไม่ได้มีการสั่งเสียอะไรกับใครเลย
คนที่ใกล้ตัวหรือสนิทที่เจอเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนสนิทหมด
คนที่เคยนั่งทานอะไรด้วยกันเคยที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ส่วนมากจะเป็นคนพวกนี้ที่เจอพี่หมี
คือเขาแค่ไม่ได้มาแกล้งแต่เขาอยากจะมาอยากมาหา
อยากมาหาเหมือนแบบ ฉันตายไปแล้วฉันก็ยังเป็นห่วง เป็นห่วงคิดถึง
ยังยังเป็นเพื่อนเธอยังเป็นน้องเธอเหมือนเดิมนะอะไรประมาณ

คิดว่าเขาห่วงที่บ้านมากกว่า จ้ะ ห่วงที่บ้าน ไม่ไปไหนคุณดาล่ะ
ห่วงค่ะ เพราะว่ามีคนทักดาว่าเขาไปไหนกับดาตลอดก็ยังห่วงอยู่
เขาไปกับคุณตลอด สี่ปีผ่านไปแล้ว ใช่
เขาเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีนี้ สองพันห้า
เขายังมาหาแม่ไหม ก็มาค่ะหลานจะเห็นบ่อย
เห็นยัง ไงบ้างแม่เพราะเขาเขาห่วง เห็นบางทีเดินขึ้นเดินลงเปิดประตูห้องอะไรเงี้ย
ก็ยังเหมือนกับเขามีชีวิตอยู่ น้องดาล่ะ จ้ะก็เหมือนเขาอยู่
มีค่ะ เพื่อนเพื่อนที่เห็นนี่แหละ ถ้าเข้ามาเนี่ยเขาจะเห็น
เขาจะเห็นประจำวันนั้นรู้สึกลูกสาวดาคือหลานเนี่ยแหละ
เขาทะเลาะกับแฟนเก่าแฟนเก่าเขายังมาลาวีไง
รู้สึกวันนั้นมีเรื่องแล้วนายมันบอกพี่หมีเดินอยู่ตรงนั้นเดินไปเดินมา
แบบงุ่นง่านอะเหมือนโมโหอะ เดินไปเดินมา
ณเวลานี้ถ้าเขายังอยู่แล้วคุณสามารถสื่อสารกับเขาได้
อยากจะสื่อสารกับเขาไหม อยากค่ะ
อยากใช่ไหมฮะโอเคครับวันนี้นะฮะ
เพื่อที่จะ อาจจะเป็นครั้งแรกของการทำรายการนะครับ
ที่ได้มีการสื่อสารกับดวงวิญญาณ วันนี้นะฮะเรามีตัวแทนนะครับ
ที่มาช่วยสื่อสารกับวิญญาณของคุณหมีนะครับ
เผื่อว่าจะมีความเป็นไปได้ที่ทั้งสามท่านทั้งเพื่อนสนิท
น้องสาวแล้วก็คุณแม่นะครับอาจจะได้มีการสื่อสารนะฮะ
ผ่านร่างทรงเฮ่งเจียคือคุณอุ๋มอิ๋ม
ครั้งหนึ่งเคยมาในรายการของเรา อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยถูกต้อง
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ร่วมตัดสินไปพร้อมกัน

เดี๋ยวเราพบกับคุณอุ๋มอิ่มด้วยนะครับ